เอาไปต่อกันที่สาวนัทมีเรีย
คนนี้มีคนการันตีแน่นอนนะคะ

พี่อ้ำเนี่ยชอบงอนเรื่องเล็กน้อยมากกว่า
อันนี้ปัญหาใหญ่ของบ้านพี่นัทแอบเล่าให้ฟัง
แล้วพี่นัทนี่นะมีวิธีง้อคุณสามียังไงบ้าง

ที่จะไลน์หาเขานะถ้าเขาออกไปข้างนอกอะค่ะ

อันนี้ผู้ชายจะ งอนอันนี้ อันนี้คือปัญหาใหญ่ของ บ้านเรา
เป็นปัญหาใหญ่จริงๆงง มากต้องอ้อนกันยังไงอะ

นี่ทำโทษเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เนี่ยก็ตื่นปุ๊บก็มอร์นิ่งคิสคุณสามีซะหน่อย
ก็จะได้รักกันนานตลอดไป